ขอ ก็รีบขอ
อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิ
บ
หลังจากร้องไปแล้วไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้

กลัวผิดแต่ คิดว่าไม่ผิดค่ะ
ทางเราก็กลัวอยากให้พี่ได้ตังค์ไป
สี่หมื่นนี้ชีวิตเราจะดีขึ้นขนาดไหนพี่ยาว

เพราะว่ามันไปช่วยแบบเราก็ทำงานได้อยู่เรายังแข็งแรงอยู่
คือเหมือนแบบไปช่วยดันก่อนแล้วก็ สะสมไปเรื่อย

ขอให้พี่ได้ตรงนี้ไปจริงอยากให้ได้

ทำสำเร็จหรือไม่ตามเป้าที่บอกเราไว้
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาทคุณเยาร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทคุณเยาร้อง
คุณยาว ทำใจดีๆนะครับ เพราะว่าคุณร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน

ไปพี่ยาวโน่นพี่สาว

ไป บอกด้วยสาวยาวทำได้แล้ว ติแล้วมันยามันจะมา สักครั้งแหละ ยาวต้องทำได้
และตอนนี้ตามเป้าเลยค่ะคุณผู้ชมที่รักรับแล้วค่ะสี่หมื่น
ทำได้แล้วเว้ย

ในหัวสมองเราคิดอะไรอยู่

ปกติจะเป็นคนไม่ค่อยคุยอะค่ะ

รายการที่ให้โอกาสนะคะ
ร้องไม่เป็นแต่ก็ฝึก

พี่ยาวหนูภูมิใจกับคำนี้มากเลย

แต่พี่เยายังไม่ได้จบแค่สี่หมื่นนี้

เพราะว่าเกมยังดำเนินต่อไป
เพลงต่อไปที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท

นี่คืออินโทรเพลงที่มีมูลค่าหกหมื่นบาทไม่รู้ว่าจะทำให้ลังเลหรือว่าจะทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นรู้จักเพลงไหมคะพี่ยาว รู้จัก

ก็เป็นหน้าที่นะครับของรายการต้องเปิดให้ฟัง ต้องให้สิทธิ์ทุกคนนะครับ
เพราะว่าคุณยาวยังร้องไม่ผิดเลยก็ต้องแข่งกันไปเรื่อยจนกว่าคุณยาวจะบอกผมว่า หยุด นะครับ
ตัดสินใจเลยครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณยาวครับจะสู้หรือจะหยุด

หยุดนั่นหมายความว่าไม่เล่นต่อนะครับก็รับเงินที่สะสมมานะครับ
ในเพลงที่สามวันนี้คุณยาวรับไปเลยครับสี่หมื่นบาทครับ
ทำได้แล้วแม่จะพาลูกไปหาหมอ
ขอบคุณรายการ ขอบคุณที่ให้โอกาส ขอบคุณที่ช่วย
ขอบคุณ ขอบคุณพี่เป๊กค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ
ในห้องส่งด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
เราสองคน ขอบคุณคุณยาวด้วยที่มา ให้กำลังใจให้แรงบันดาลใจสำหรับคนที่เขาดูรายการนี้อยู่

สำเร็จตรงนี้แล้วไปหนึ่งเปราะในชีวิต
ยังเหลืออีกมากมายที่ต้องก้าวไป
พี่เยาขอให้ก้าวไปด้วยความเข้มแข็ง

ขอให้ลูกพี่เยา ดีขึ้นดีขึ้น

ขอให้ใครก็ตามที่ดูอยู่
ที่มีพลังไม่ว่าจะด้านการแพทย์
หรือว่าด้านอื่นที่อยากยื่นมือช่วยนะคะ
ขอให้เห็นขอให้ได้พบขอให้ได้ให้เจอ
ขอให้เจอทางออกดีทางสว่างดีในชีวิต

ลำบากแต่ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองลำบาก
คือทำทำแล้วเห็นลูกแล้วมีความสุข
กลัวถ้าคุณยายตายแม่ตายเขาจะอยู่ยังไงค่ะ

คุณหมอบอกว่าถ้าทานยาแล้วเขาจะดีขึ้น
แล้วทานบ่อยทานเรื่อยเขาก็จะดีขึ้นไปเรื่อย
อาจจะหายอะไรอย่างนี้หายแบบอารมณ์แบบนี้ค่ะ

หอมเขาทั้งวันถ้าอยู่ด้วยกัน
เป็นสิบกว่าปีที่ที่รอเงินก้อนนี้คือ
อยากพาลูกไปหาหมอค่ะ

แม่ทำได้แม่สู้เพื่อลูกได้แล้วค่ะ
ขอให้ลูกหายแล้วก็ เราจะอยู่กันเหมือนเดิมค่ะ
ครอบครัวผมอยู่กันทั้งหมดเจ็ดคน
กินบางทีก็ไม่พอบางทีก็ไม่มีครับ
เคยอดอยากมากเลยครับ สามสี่วันนะครับ
หิวมากเลยครับแบบไม่มีอะไรกิน
เคยจนมีไข่สามใบปอกกินทั้งหมดเจ็ดคน

เพราะผมก็ลำบากกันมากไม่มีอะไรกินเลย